พาไปที่โคราชสระบุรีเลี้ยวขัว

ไปกันที่โคราชบอกว่าเป็นประตูสู่ภาคอีสานครับ
วัฒนธรรมดีไปเที่ยวก็ดี
ของกินก็มีและที่สำคัญมีหมี่โคราชด้วย

ใช่พาไปกินกันเลยนะคะกับของกินถิ่นเราค่ะ
ของกินถิ่นเราวันนี้จะพาไปรู้จักผัดหมี่โคราช
อาหารพื้นถิ่นรสเลิศของคนโคราช
ต้นตำรับของร้านเจ๊น้อยกระโทก

ปัจจุบันเจ๊น้อยเจ้าของร้านตัวจริง
อายุอนามก็ป่าเข้าไป เจ็ดสิบหก ปีแล้ว

หรือเจ๊เป้าลูกสาวมาบริหารร้านแทน

จะเลือกเส้นหมี่จากอำเภอปักทงชัย
เพราะเส้นเหนียวนุ่มมีกลิ่นหอมของเต้าฟืน
เนื่องจากการอบเส้นหมี่จะใช้เตาฟืนอบ

น้ำมันพืชเนื้อไก่หรือเนื้อหมูก็ได้
แดงซอยน้ำตาลปี๊บน้ำปลาเต้าเจียว
พริกป่นตากแห้งและน้ำมะขามเปียก

จากนั้นก็นำหอมแดงที่ซอย

ก็ใส่น้ำปลาและน้ำเต้าเจียวที่ผสมไว้

ตามด้วยน้ำมะขามเปียกและพริกป่น
ขั้นตอนนี้ต้องยกกระทะขึ้นห่างจากเตาไฟเล็กน้อย
เพื่อไม่ให้เครื่องปรุงแห้งติดกระทะ

หลังจากนั้นก็ใส่ถั่วงอกและใบขึ้นช่ายลงไป
แค่นี้ก็จะได้ผัดหมี่ร้อนๆรับประทานกันแล้วครับ
แต่เอกลักษณ์ของผัดหมี่โคราชก็คือหนึ่ง
เส้นเหนียวนุ่ม บาง

ออกหวานหน่อย เผ็ดเปรี้ยวหวานว่างั้นเถอะ
แต่ถ้าเป็นคนโบราณกินจริงเขาจะไม่ใส่น้ำตาลเลย

นี่คือเอกลักษณ์ของหมี่โคราช

หมี่โคราชจะใช้เส้นเฉพาะทางของตัวเอง

ความแตกต่างถัดมาคือผัดหมี่ไม่ใส่ไข่
และใส่เครื่องน้อยกว่าผัดไทยอยู่พอสมควร
เช่นไม่มีกุ้งแห้งถั่วและเต้าหู้
อีกทั้งผัดหมี่โคราชมีการปรุงให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว

มันก็จะมีผัดหมี่โคราชแท้ๆก็

แต่ถ้าของพี่พี่จะผัดสูตรดั้งเดิม
และของพี่เนี่ยจะมีสาขาอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่กรุงเทพ
เมืองเอกรังสิตโครงการสอง
อันนั้นผัดแบบดั้งเดิมเลยผัดเหมือนที่นี่
ไปลองชิมได้เพราะวัตถุดิบเราจะส่งไปจากที่นี่
อย่างเช่นเส้นพริกอะไรอย่างนี้

รวมถึงเรื่องของอาหารการกิน
มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างจากจังหวัดอื่น

ถึงกับมีคนพูดเปรียบเปลยว่า
หากมาโคราชและไม่ได้ชิมผัดหมี่โคราช

และเมื่อได้ชิมกันแล้วจะต้องพูดเป็นภาษาโคราชว่า
อร่อยแท้ๆแกเอ้ย ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน